เกาะติดภาวะโลกรองสะท้อนปัญหาสิ่งแวดล้อมกับชมพู่สลันพัฒน์นะคะ คุณผู้ชมคะขยะในทะเลไทย ตอนนี้ถือว่าบางชนิดต้องใช้เวลานับร้อยปีในการย่อยสลายทำให้หลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะ ต้องตื่นตัว แล้วก็ตระหนักในเรื่องของการกำจัดขยะในทะเล ด้วยการใช้หลัก สาม อาร์ หรือว่าเป็นการ reduce reuse แล้วก็ recycle ค่ะ ขยะถือว่าเป็นประเด็นระดับโลกนะคะที่มีความสำคัญอย่างมาก ขยะแต่ละชนิดต้องใช้เว

จนกลายเป็นขยะทะเลค่ะ
ในช่วงเวลาของการย่อยสลายก็จะแตกต่างกันไป
ต้องใช้เวลาเนิ่นนานพอสมควร

ก็มีส่วนทำให้สัตว์น้ำหลายล้านตัว

เพราะฉะนั้นเราต้องมีการหันมา

ด้วยวิธีการแก้ไขที่ดีที่ทุกคน

ก็คือการลดปริมาณขยะในทะเลไทยค่ะ
ด้วยการมีระเบียบวินัยมีจิตสำนึกในการลดการใช้วัสดุต่างๆที่เป็นขยะ
ที่จะอาจจะส่งผลต่อระบบนิเวศรวมถึงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
และที่สำคัญคือสุขภาพชีวิตทั้งคนแล้วก็สัตว์ทะเลด้วยนะคะ
โดยขยะในทะเลไทยคุณผู้ชมรู้ไหมคะว่าในแต่ละปีเนี่ยเขาใช้เวลาในการย่อยสลายที่แตกต่างกันไปอะค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นก้นบุหรี่ใช้เวลาในการย่อยสลายนาน สิบสอง ปี
หลอดพลาสติกนะคะสลายเนี่ยนานสองร้อยปี
เศษอวนค่ะหลายคนเคยเห็นนะเศษอวนตะข่ายเป็นอวนต่าง
ใช้เวลาในการย่อยสลาย หกร้อย ปี
กระป๋องอลูมิเนียมใช้เวลาย่อยสลายก็สองร้อยปี
ฝาขวดน้ำ สี่ร้อย ปีถุงพลาสติก สี่ร้อย ปี
ซึ่งถุงพลาสติกเนี่ยต้องบอกไว้ก่อนนะคะว่าสัตว์ทะเลอาจจะกินเข้าไปแล้วก็เป็นอันตรายได้
ส่วนขวดแก้วแล้วก็กล่องโฟมไม่ย่อยสลายตามธรรมชาติเลยอะค่ะ
โดยการทำหลักการในการที่จะช่วยทุกคนนะคะในการลดในเรื่องของภาวะขยะทะเลเนี่ย

คุณผู้ชมรู้ไหมคะว่าที่จังหวัดภูเก็ตล่าสุดเมื่อไม่นานมานี้นะคะ
มีนักท่องเที่ยวสองพ่อลูก
ต้องบอกว่าเป็นเรื่องน่าชื่นชมมากเพราะว่ามีจิตสำนึกในการรักษาธรรมชาติ
เขาสองคนนี้เนี่ยค่ะคุณผู้ชมคะนี่เลยสองพ่อลูกชาวต่างชาติ
ช่วยกันเดินถือถุงพลาสติกตามริมชายหาดสุรินทร์
เป็นภาพที่น่าชื่นชมมากนะคะเพราะว่าช่วยกันเก็บขยะ
แตกต่างจากนักท่องเที่ยวรายอื่นที่มาพักผ่อนหย่อนใจลงเล่นน้ำตามปกติ
นี่เขาเดินเก็บขยะยาวกว่าหนึ่งกิโลเมตร
แล้วก็ขณะเดียวกันพบว่าขยะที่เขาเก็บได้ส่วนใหญ่
จะเป็นพลาสติกที่ไม่ย่อยสลายหรือว่าย่อยสลายยาก
รวมทั้งเชือกไนร่อนด้วยนะคะ
นี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีๆน่าชื่นชมของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ
แล้วก็ลดปริมาณขยะในทะเลไทยอีกด้วยนะคะ
ทั้งหมดนี้คือภาวะโลกร้องค่ะ